คราวนี้มาดูเรื่องของคนในครอบครัวกันหน่อยนะคะ
เป็นยายกับหลานสาวที่อายุสิบสี่แล้วค่ะ
ยายเนี่ยตามไปตีหลานจนน่วม

คนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ลองดูหน่อยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ
คือเราก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ
ว่าจะกับใครก็ตามโดยเฉพาะกับเด็กแบบนี้ด้วย

บอกว่าโอ้โหทำไมยายถึงตีหลานสาวขนาดนั้น
มีการจิกหัวกระชากเสื้อออกมานะฮะ

แล้วน้องคนนี้เนี่ยอายุสิบสี่นะคะเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ

กระชากผมจิกผมตีหลายครั้ง

มีจังหวะที่ถ่ายคลิปไปเห็นท่อนไม้ใช่ไหมฮะ

ยายามห้ามบอกให้ยายหยุดยายหยุด
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสิบสี่กรกฎาคม

เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดหลังเลิกเรียน
น้องอายุสิบสี่คนนั้นเนี่ยที่เป็นหลานของยาย
มานั่งกินส้มตำอยู่ที่บ้านของตัวเธอเองเจ้าของคลิปเนี่ยกับลูกของเธอนะคะ
แล้วปรากฏว่ายายเนี่ยก็ขี่จักรยานคือยายเนี่ยมาขี่จักรยานมาจอดที่หน้าบ้าน
ไม่รู้โมโหอะไรมาวิ่งเข้ามาจิกผมหลานสาวก่อนจะใช้ท่อนไม้เนี่ย
ยูคาลิปตัสฟาดไม่ยั้งที่ตัวเด็ก
ตอนนั้นพยายามห้ามบอกให้ยายเขาหยุดแต่ยายก็ไม่หยุด
ถ่ายคลิปเอาไว้หวังว่ายายจะหยุดยายก็ไม่ยอมหยุดอีกค่ะ ได้ยินว่าแขนหักพร้อมว่าเฮือนทั้งหน้าพาไปโรงพยาบาลว่าซั่น แต่ว่ากระถามชาวบ้านเพิ่นแล้วว่า กะบ่แม่นครั้งนี้ครั้งเดียวว่าซั่นเจ้าอย่าไปยุ่งกับเราเด้อชาวบ้านว่าเพราะว่าเราตีหลานเราบ่ได้กับปางตายปางตายว่าซั่นโอ้
ตีแบบนี้เด็กหน่อยมันต้องการความช่วยเหลือเป็นอย่างคือบ่มีผู้ใดช่วยเหลือมัน อ่าทีนี้เนี่ยก็เลยไปที่บ้านกันหน่อยบ้านของคุณยายไปถามยายกันหน่อยก็แล้วกัน
ยายยายตีหลานจริงเปล่ายายตีอะไรขนาดนั้นยายร้องไห้แบบนี้
ยายร้องไห้ยายบอกโอ้รักนะหลานคนนี้ทำไปเพราะโมโห
คืออยากจะให้หลานเนี่ยช่วยงานบ้านบ้างแต่หลานไม่ยอมทำแล้วก็หนีไปกินส้มตำบ้านเพื่อน
ก็ตามไปใจเองก็ห่วงหลานด้วย
เพราะว่ากลัวหลานเนี่ยจะแบบไปเป็นเด็กมีปัญหา

สูบบุหรี่ไฟฟ้านี่คำกล่าวอ้างของยายยายบอกแบบนี้นะ

ใช่ยายก็เป็นห่วงยอมรับนะยายตีจริง
เจตนาอยากจะแค่สั่งสอนยายก็รู้ว่ามันรุนแรงไป
ก็หลานดื้อเดี๋ยวต่อจากนี้จะส่งหลานไปอยู่กรุงเทพกับแม่เขาแล้วล่ะ ด้วยความฮักหลาน ว่าจะให้หลานนี่เป็นคือ
อืมก็บอกว่าสั่งสอนหลานอยากให้หลานเป็นเด็กดี
ทีนี้เราก็เลยผู้สื่อข่าวของเราก็อยากจะไปพูดคุยกับน้องที่ถูกตีหลานเนี่ยนะคะ
อายุสิบสี่ค่ะก็มีการบอกว่าคือน้องก็บอกว่ายังรัก
นี่น้องก็ร้องไห้ด้วยแล้วบอกว่ายังรักยายอยู่นะ
เข้าใจว่ายายอยากจะสั่งสอนแต่ยายก็ตีหลายครั้งแล้ว
แล้วก็นี่แหละค่ะคือทางผอโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้
จะต้องมีการเชิญนักจิตวิทยามาพูดคุย
จิตใจเยียวยาจิตใจเด็กกันหน่อยค่ะ